คุณผู้ชมฮะก็เกี่ยวกับทะลงทะเลเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าปลาไทยที่จะเอามาทำปลาเค็ม
แทบไม่มีแล้วต้องไปเอาปลาเมียนมามาทำปลาเค็ม

ปลาเค็มกับกุ้งแห้งบ้านเราราคาแพงขึ้น
คุณแล้วปลาเค็มกับกุ้งแห้งคือของติดครัวเหอะ
วันคืออยากกินอะไรนึกอะไรไม่ออกเอาปลาเค็มมานะ

ใส่อะไรคุณใส่ส้มตำก็ต้องใส่

ไปสำรวจราคาปลาเข็มกับกุ้งแห้ง
ที่ตลาดล่างที่เขตเทศบาลเมืองระนองนะฮะ
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้ายอมรับเลย
รวมถึงลูกค้าบอกเลยโอ้โหราคาปลาเค็มกับกุ้งแห้งเนี่ย

เป็นแบบนี้มาไม่ใช่วันสองวันนะจ๊ะ

เพราะอะไรเพราะราคาต้นทุนของปลาเค็มมะกุ้งแห้ง
มันเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ สิบถึงสิบห้า บาท
คุณกุ้งแห้งปกติก็ราคาสูงอยู่แล้ว

ตายแล้วฉันไม่อยากซื้อกุ้งแห้งเลยนะครับ

เพราะว่าไอ้ปลาทั้งหลายแหล่ที่มาเอาแปรรูปมาทำเค็ม
ส่วนใหญ่เป็นปลาสดนำเข้าจากประเทศเมียนมา
เพราะอะไรบ้านเรามีปัญหาเรื่องราคาน้ำมันแพง
ทีนี้ชาวประมงไทยออกทำประมงไม่ได้เพราะน้ำมันแพง
หาปลาก็ไม่ได้ปลาไทยก็เลยขาดตลาดจ้า

ก็ต้องพึ่งพาสัตว์น้ำจากเมียนมาเป็นหลักในการนำเข้า
คุณผู้ชมความต้องการของพ่อค้าแม่ค้า

เพื่อนำไปขายต่อให้โรงงานตามต่างจังหวัด

ทำให้มีการแข่งขันกันซื้อสัตว์น้ำสูง

พอแปรรูปออกมาเป็นปลาเค็มหรือเป็นกุ้งแห้ง
ราคามันยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
มันไม่ขึ้นแบบนี้หรอกแต่ว่าปลามันช่วงนี้มันมายากเพราะปลานี่ก็ขนมาจากพม่าค่าขนส่งมันก็แพงมันก็ต้องขึ้น
ไปอย่างละสิบบาทสิบห้าบาทจากอันนี้

แล้วก็มันขึ้นทุกอย่างไม่ว่าอะไรมันก็แพงทุกอย่าง

ปัญหาจากว่า มันมายากและอีกอย่างหนึ่งปลานี่มันมาจากพม่า
มันไม่ได้มาจากไทยมันมันมามันมาจาก ที่ต่างๆไม่ใช่มาจากระนองไม่ใช่ปลาระนอง
แม่ค้าก็โอดเหมือนกันนะฮะก็อยากให้ประมงไทยในระนองออกเรือได้นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ประมงไทยก็ไม่มีเงินต้นทุนในการไปเติมน้ำมันแล้วนะฮะ
แล้วก็มันจะส่งผลถ้าเรือไทยออกเรือได้หาปลาได้ใช่ไหม

ก็จะส่งผลให้ทั้งปลาเข็มและกุ้งแห้งราคามันอาจจะลดลงก็ได้นะครับ
เพราะแม่ค้าก็ตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ขึ้นก็ไม่ได้
ลูกค้าก็แทบจะไม่ซื้ออยู่แล้วนะฮะ